เมื่อวานนี้ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเกิดพายุงวงช้างครับ
ก่อนหน้าที่จะเกิดพายุงวงช้างเนี่ยคลื่นลมสงบนะครับ
บรรยากาศดีบวกกับว่าเป็นวันแม่แห่งชาติด้วย
หลายคนก็ไปเที่ยวครับบางคนก็เช่าเหมาเรือ
ออกไปที่ปากอ่าวบางตะบูนอยากจะไปดูวานบูด้า
อยากจะไปดูพระอาทิตย์ตกดิน ปรากฏว่า ลมพายุเนี่ยพัดแรงมาก ค่ะ
แล้วเรือลำหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวบนเรือประมาณเจ็ดคน
เจอกับพายุงวงช้างพัดเข้าแบบนี้เรือล่มครับ

แล้วพอเรือล่มเสร็จปั๊บเนี่ยคนบนเรือนี่ก็ตกน้ำนะฮะ ค่ะ
คนขับเรือเนี่ยตอนแรกช่วยผู้ชายสองคนได้ก่อน
แล้วก็ไปส่งที่ริมฝั่งห่างจากตลิ่งแค่ สี่ถึงห้า เมตรครับ
ก็คิดว่าน่าจะปลอดภัย คิดว่าน่าจะรอดแล้วสองคนนั้น
หลังจากนั้นก็ไปช่วยที่เหลืออีกห้าคนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เขาเหมาเรือมา
พอช่วยห้าคนได้ปลอดภัยปรากฏว่าพอขึ้นมา
แล้วผู้ชายสองคนนั้นหายไปไหนล่ะ ย้อนไปดูนาทีเกิดเหตุนี่ฮะคุณขวัญคุณผู้ชม นั่นสิ

เหตุเกิดช่วงเย็นเมื่อวานห้าโมงครึ่งครับ
บริเวณปากอ่าวบางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับ
ห่างจากฝั่งด้านทิศใต้ประมาณสิบห้าเมตร
เหตุการณ์นี้นะครับอย่างที่บอกว่า
มีนักท่องเที่ยวทั้งหมดเจ็ดคนทั้งผู้หญิงผู้ชาย
เช่าเหมาเรือขับออกไปไปดูวานบรูด้า

เจ็ดคนเป็นนักท่องเที่ยวบวกคนขับอีกหนึ่งครับ
แล้วปรากฏเรือล่มเพราะว่าเจอพายุงวงช้าง
ช่วยขึ้นมาได้เนี่ยห้าคนนะครับ
นักท่องเที่ยว คนขับเรือบอกว่า
ผมช่วยมาได้ห้าเสร็จปั๊บผมหาอีกสองคน
ผมช่วยเขาได้ตอนแรกผมหาเขาไม่เจอ
รู้อีกทีสงสัยน่าจะจมน้ำหรือเปล่า

ผู้สูญหายสองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่ครับ
ชื่อว่านายกฤตนัทคำปัญญาและนายช

โดยงานที่เกี่ยวข้องก็ระดมกำลังการค้นหา

ปฏิบัติการค้นหาตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้า

ซึ่งสงสัยว่าจุดนี้อาจจะมี
ความเสี่ยงไหมหรือใดก็จะใช้วิธี

นิมนต์พระแล้วก็จุดทูบ

นี่คือบรรยากาศการทำพิธีตอนช่วงเช้า

ริมตลิ่งตรงนี้ ห้า นาที
ผ่านไปร่างนายชะนินนั้น

สะพานตรงข้ามกับวัดปากอ่าว

ประมาณเกือบห้าร้อยเมตรครับ

นี่คือนายชะนินจริง
แม่ไปดูแม่ก็ยืนยันครับ

นี่คือลูกชายของแม่จริงจำรอยสักได้

แม่บอกเสียใจมากไม่คิดเลยว่า
ต้องมาสูญเสียลูกไปในวันแม่แบบนี้

เศร้าเสียใจมากครับสูญเสียลูกชาย

ไปเถอะแม่จ่ายค่าที่พักโอนเงินไปแล้ว

เขากราบเท้าแม่แล้วก็บอกว่าหนูรักแม่ที่สุดนะแม่แล้วก็หอม
ก็บอกว่าแม่เองก็รักลูกที่สุดนะลูก ขอให้ลูกมีชีวิตที่ดีขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง
ขออะไรพี่ก็อวยพรให้ลูกตามภาษานะ

อมแล้วลูกตัวร้อนลูกจะไปทำไมหนูตัวร้อนนะลูก
หอมใหม่อีกครั้งหนึ่ง ลูกก็ตัวร้อนลูกจะไป
ทำไม บอกมาเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่
ลูกก็กลับมาแล้วไปแค่วันเดียว
เสียใจกับคุณแม่ธัญลักษณ์ด้วยนะครับ
ในขณะที่คุณแม่ของผู้สูญหายอีกหนึ่งคน

ท่านบวชเป็นแม่ชีนะครับก็เดินทางมาคือท่านนี้ครับ
มาติดตามการค้นหาอย่างใกล้ชิดไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
แต่ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อวานเป็นวันแม่แห่งชาติ
โทรมาหาบอกรักแม่แล้วออกไปเที่ยวกับเพื่อนครับ
วันหยุดพักผ่อนออกไปดูวาน แล้วก็มีเพลงแปะเอาไว้ในคลิปนี้ด้วยครับ
นี่ฮะบรรยากาศตอนนั้นก็ดูคลื่นลมสงบดีนะครับ
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดพายุงวงช้างพัดรุนแรง
นี่ฮะ
ญาติญาติของนายกฤตนัทเนี่ยนิมนต์พระหนึ่งรูปแล้วก็จุดทูปสามสิบหกดอก
ทำพิธีเปิดทางเช่นเดียวกันกับครอบครัวของนายชะนินนะครับ
ที่ทำพิธีไปก่อนหน้านั้น หลังจากที่ทำพิธีเปิดทางแล้ว
ก็หวังว่าเจ้าหน้าที่จะได้พบร่างนายกิตนัท นางปุ๋ยอายุหกสิบหกปีครับ
เป็นป้าผู้สูญหายบอกว่าหลานชายเป็นคนดี
เวลาไปไหนมาไหนจะบอกกันเสมอก่อนเกิดเหตุป้าอีกคนเนี่ยฝันบอกว่า
เห็นสารเจ้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านนายกฤตนัทจู่ก็มืดมืดเหมือนไม่มีไฟเลย
รู้สึกแปลกใจแต่ก็ไม่คิดว่านั่นจะเป็นลางสังหรณ์ที่เกี่ยวกับหลานครับ
ถ้าเขาจะไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอย่างนี้ป้าบิมไปนี่นะบิมไปตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
จะไปทำงาน ป้าเขาที่อยู่ด้วยกันนะจ้ะ จะบอกประจำ
ไม่เคยไม่เคยว่าไปไปไหนไม่ไม่เคยไม่บอกป้าจะบอกทุกครั้งเป็นเด็กดีมากอะ
ล่าสุดครับเมื่อตอนช่วง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับคุณขวัญคุณผู้ชม
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ค้นหาตลอดทั้งวันสุดท้าย พบแล้วครับ
พบร่างนายกฤตนัทโผล่ขึ้นเหนือน้ำบริเวณใกล้กับวัดปากลัด
ห่างจากจุดที่เรือล่มประมาณหนึ่งกิโลเมตรนี่คือภาพบรรยากาศเมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมานะฮะ
ร่างนายกิตนัทเนี่ยส่วนหนึ่งที่พบช้าเนื่องจากว่าร่าง ไหลทวนกระแสน้ำขึ้นไปครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำร่างของนายกฤตนัทซึ่งพบว่าเสียชีวิตเนี่ยขึ้นมาที่บริเวณท่าน้ำวัดปากอ่าว
ก่อนจะให้แพทย์เวรมาชนะสูตรเบื้องต้นและผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดต่อไป
ส่วนร่างของนายชนินที่เจอก่อนหน้านั้นเมื่อตอนช่วงสายวันนี้ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลบ้านแหลม
ดังนั้นจนถึงตอนนี้ครับผู้สูญหายทั้งสองคน พบว่าเสียชีวิตทั้งสองนะฮะ

สอบถามคนขับเรือยืนยันว่าเรือที่ล่มนั้นมีใบอนุญาตถูกตามกฎหมายครับ
และบนเรือมีเสื้อชูชีพให้กับทุกคนได้สวมใส่แต่บางคนบนเรือไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพครับ
ก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์ฝากย้ำทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยว
ถ้าลงเรือไปเที่ยวที่ไหนก็ตามขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ใส่เสื้อชูชีพเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนที่ท่านรัก
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองครอบครัวฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้